แล้วก็เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยนะคะ
ต่อการจากไปของร็อกเกอร์ระดับตำนานอย่างพี่แหวนธิติมานะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไปอย่างพี่ปุ๊ก
กรุงเกษมสามีรวมไปถึงน้องปันปันเต็มฟ้าทายาทเพียงคนเดียวของพี่แหวนด้วยค่ะ

หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว
สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที
หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้
เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
ถ้าใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป
จะฝ่าประชันทุกอันตราย
กอดคอกันไปไม่กลัวใครผ่าน
จะพื้นกันเดินด้วยใจอดทน

จับมือกันไปไม่กลัวภัยผ่าน
ต่อกันไปไม่กลัวภัยพา